คุณผู้ชมคะตอนนี้เนี่ยมีภาพยนตร์ฮอลลีวูดชื่อดังมาถ่ายทำที่บ้านเราที่จังหวัดกระบี่
คือก็จะเป็นรถแต่งรถซิ่งรถสวยเนาะก็แข่งกันอะไรแบบนี้แล้วก็มีเรื่องราว
แต่ละภาคบางทีก็ไปญี่ปุ่นบ้างไปอะไรบ้างตอนนี้มาบ้านเรา
ตอนแรกที่มีข่าวว่าจะมาเนี่ยเอ๊ะคนมาจริงหรือเปล่า

อันนี้เขาพระเอกเขาอัดคลิปเองเลยใช่ไหม ทีเนี้ยค่ะ
มันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นไม่เกี่ยวกับหนังเขานะมีอุบัติเหตุเป็นแม่ค้าขายโรตี
ใช่ที่กระบี่ขี่จักรยานยนต์พ่วงข้างมาแล้วก็โดนกระบะเฉียวรถเนี่ยพลิกตะแคงเลย
แล้วมีชาวต่างชาติ ไปช่วย หลายคนเลยนะคะเป็นผู้ชาย ครับ อืม
คนไปช่วยแบบนี้ช่วยเสร็จก็ขึ้นรถ
ก็มีคนโพสต์เฟซบุ๊กเอาไว้อะค่ะโพสต์เป็นภาษาอังกฤษนะ
ว่าชื่นชมไม่รู้หรอกว่าคุณเป็นใครแต่อยากจะชื่นชมที่วิ่งไปช่วย
เพราะว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติกลุ่มนี้เหมือนกับเขานั่งรถตู้มา
มันคืออะไรคุณมาสอนแฮชแท็กนี้มันจะแปลว่า Vehicle มันแปลว่ายานพาหนะอะค่ะ
ก็เป็นทีมที่ดูแลพวกรถยนต์พวกยานพาหนะในเรื่องอะไรแบบนี้
ไว้ให้พวกพระเอกกับเพื่อนเพื่อนขับ อ่า ใช่ และสรุปก็น่าจะใช่นะ
นักข่าวของเราไปถามเจ้าของร้านขายรถมือสองซึ่งเป็นคนโพสต์ภาพนี้
คุณประพัชญาเกี่ยวข้องเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะ
หน้าเทสโกโลตัสสาขากระบี่ที่อำเภอเมืองกระบี่เลยค่ะ ครับ
คนที่เขาโพสต์เรื่องนี้เขาบอกว่าเขากับสามีขับรถออกมาจากห้าง
เห็นรถกระบะไปเฉียวชนจักรยานยนต์พ่วงข้างของแม่ค้าขายโรตี
แล้วเห็นคนไปช่วยแล้วก็เห็นว่าคนที่ไปช่วยเขาอยู่ในรถตู้ที่มีข้อความอันนี้เขียนอยู่
ก็เลยเชื่อว่าอ๋อเป็นทีมงานที่ไปถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้แน่แน่ครับ
แต่ว่าระหว่างที่กำลังจะจอดรถอะค่ะก็มีรถตู้ที่มีทีม
ทีมนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยค่ะเข้ามาจอดขวางแล้วก็รีบเปิดประตูรถตู้
จะเตรียมตัวจะไปช่วยช่วยยกรถซาเล้งอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าเหมือนว่ามันคือเขาคงต้องได้ยินว่าเขาบอกว่าให้รอประกันก่อน
อย่าเพิ่งยกอย่าเพิ่งเคลื่อนย้ายรถอะไรอย่างนี้ค่ะ
หนูก็เลยอะอย่างนี้หนูก็ช่วยไม่ได้คงไม่ต้องช่วย
แล้วก็ทางทีมของชาวต่างชาติก็เหมือนพยายามจะช่วย
แล้วก็พอช่วยไม่ได้ก็เดินกลับขึ้นรถกันนะคะ
หลังเรานำภาพมาโพสต์ลงเฟสเนี่ยมีมีคนเข้ามากล่าวชื่นชมยังไงบ้างเนี่ย
ก็มีเพื่อนที่เห็นข้อความในเฟซเห็นรูปในเฟซก็ชื่นชมค่ะ
ชื่นชมในน้ำใจที่เขามีให้กับพวกเราเนาะคนไทยอย่างเงี้ยค่ะ
เพื่อความชัดเจนนะครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีที่กระบี่ก็เลยตรวจสอบ
สอบถามไปยังกองถ่ายภาพยนตร์ ฟาส เก้า เลย เอาให้ชัดเลยว่าใช่ไม่ใช่นะครับ
ของภาพยนตร์ดังฟาสเก้าซึ่งเขาจะเริ่มถ่ายทำกันตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้ ค่ะ
พระอกพระเอกนักแสดงอะไรเข้ามาหมดแล้วนะครับ
ช่วงเกิดเหตุเนี่ยคือทีมงานเขากำลังจะไปทานข้าวที่ห้าง
ก็อยู่ใกล้ใกล้จุดเกิดเหตุนั่นแหละระหว่างทางก็เห็นอุบัติเหตุ
ก็เลยลงไปช่วยเลยจอดรถลงไปช่วยเลยนะ อย่างนี้ได้ใจคนกระบี่ได้ใจคนไทย
นะคะก็ต้องไปดูฟาสเก้า ค่ะ ใช่ครับ